ท้าวเวสสุวรรณโนก็เป็นที่นับถือของประชาชนคนไทยและต่างชาติในยุคนี้ภาวะนี้อย่างดีทีเดียวนะคะ
นี่ก็คือหนึ่งในนโยบายเศรษฐกิจสายมูที่เราต้องการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ
ไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติก็ตามนะคะ เป็นหนึ่งในนโยบายของพรรคชาติรุ่งเรืองค่ะ
นี่แหละค่ะท่าน นี้ผู้หญิงสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาเรียกกันว่ามาดามส้มค่ะ ครับ
พรรคชาติรุ่งเรือง บอกก่อนว่าพรรคนี้อย่างที่เขาพูดไปเลย ว่าเป็นพรรคที่ชูนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจสายหมู่
พักนี้มีการส่งผู้สมัครสอสอเขตนะคะสามคนค่ะในสามจังหวัด
แต่กลับได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมาก
เพราะนโยบายของพักที่ชูเศรษฐกิจสายหมู่กู้ชาติอย่างจริงจัง
ส่งเสริมส่งออกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง
ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มรายได้ หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี
แล้วขณะเดียวกันก็ยังมีการบุรณะวัดร้างทั่วประเทศ
ดึงดูดนักท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์
และวัฒนธรรมเพื่อหารายได้ให้ชุมชนด้วยนะคะ
ก็คาดว่าในส่วนนี้ก็จะสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าปีละ สองหมื่น ล้านด้วย
ส่งเสริมการส่งออกแรงงานที่เกี่ยวกับความเชื่อ
อย่างเช่นการทำเจ้าพิธีกรรมผู้ที่มีวิทยาอาคมไปต่างประเทศ
ก็จะบรรจุให้เป็นอาชีพที่เป็นมาตรฐานสากล

หัวหน้าพักชาติรุ่งเรืองอย่างมาดามส้มก็ยังเดินสาย
ไปพบปะกับบรรดาพ่อครูอาจารย์เกจิชื่อดังต่างด้วยค่ะ
ก็ไปชูนโยบายเรื่องนี้เป็นหลักก็แล้วแต่ละกัน
แต่เขาบอกว่าก่อนหน้าจริงก็มีชูเรื่องเกี่ยวกับสิทธิสตรี

นี่แบบนี้ไปดูคลิปตอนเขาเดินพบปะประชาชนกันซะหน่อย
ประชาชนจะตกออกตกใจขนาดไหนนะฮะ สวัสดีครับคุณแม่ครับไทยสร้างไทยนะครับ สวัสดีครับ เราเคยเจอกันแล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่เจอผมในสภาพนี้
โอ้โหตอนเห็นไกลเนี่ยประชาชนคงเอ๊ะแปลกตาแปลกใจดี

นี่คือรองโฆษกภักดิ์ไทยสร้างไทยนะนายทวีชัย
วงภัยโรธกุลพร้อมคณะทำงานด้านความเท่าเทียมทางเพศ
และความเสมอภาคทางสังคมนะฮะ
เป็นผู้สมัครสอสอเขตเจ็ดบางซื่อดุสิตนะครับ

พร้อมกับกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ
ลงพื้นที่ขอคะแนนเสียงจากประชาชนนะครับ
โดยรองโฆษกภักดิ์บอกว่าไม่ได้ต้องการสร้างกระแสนะ
แต่อยากจะเชิญชวนให้ทลายภาพความเหมารวม

ไม่มีเครื่องแบบกายกำกับคือแต่งอะไรก็ได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเราทำงานอย่างเต็มที่
เหมือนคนอื่นเขาทุกคนนะครับ
นี่ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งในการหาเสียงนะฮะ

ก็มีข่าวเรื่องของลูกของคุณอุ้งอิ๊งใช่ไหม?

คุณทักษิณบอกว่าเดี๋ยวจะบินกลับมาเลี้ยงหลาน
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพัก
พลังประชารัฐแคนดิเดตนายกของพักเนี่ย

มีนักข่าวไปถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย

หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยบ้างที่คลอดลูกชาย
พลเอกประวิทย์บอกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ

ลุงป้อมคะวันนี้คุณลุงเขาคลอดลูกด้วยมีอะไรอยากจะแสดงความยินดีไหม
ให้มีความสุขแล้วกันนะครับ ลุงป้อมคุณทักษิณอยากจะกลับบ้านอะเห็นบอกว่าจะกลับบ้าน

มาสิ